แม่ก็แปลกใจทำไมต้องซุกไว้ เชื่อว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์
ท่านผู้ชมครับวันนี้แปดสิบเอ็ดวันคดีน้องชมพู่ค่ะนะ
ก่อนจะไล่เรียงกันเนี่ยแจ้งท่านผู้ชมทราบล่วงหน้านะฮะ
วันนี้ไทยรัฐนิวโชว์อยู่กับท่านถึงสามทุ่มครึ่งนะครับ
เพราะว่าไทยรัฐทีวีเดี๋ยวเราจะถ่ายทอดสดศึกวันแชมเป็นชิปนะฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ไปกันเร็วหน่อยนะ

คดีน้องชมพู่นะวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าจะมีคำถามว่า
ตกลงตำรวจทำงานไปถึงไหนอะไรยังไง
แปดสิบเอ็ดวันที่ผ่านมายืนยันได้ว่าตำรวจทำงานทุกวัน
ค่ะ ไม่เชื่อท่านดูภาพนี้วันนี้ครับ
ที่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านที่บ้านกกอกนี่ฮะ
ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านวันนี้ชุดสืบสวนคลี่คลายคดีนะครับ
ได้เชิญครอบครัวน้องชมพู่มาสอบถามข้อมูลกันอีกรอบหนึ่ง
ความจริงเขาทำงานทุกวัน นี่นะฮะที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับ
แปดสิบเอ็ด วันนะครับ เชิญครอบครัวน้องชมพู่มาสอบถามข้อมูลนะครับ
ก็ได้รับความร่วมมือเหมือนกับทุกครั้งแล้วครับมีทั้งคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
คุณตาชาญคุณยายสมควรณตายณเสริมณแตด้วยนะ
คือลูกสาวคนเล็กของบ้านเนี่ยของคุณตาชาญคุณยายสมควรคือน้ำฝนนี่เขาทำงานอยู่ต่างพื้นที่
นะครับก็เลยไม่ได้มาตรงนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือลุงพลกับป้าแตน
วันนี้ลุงพลป้าแตนไม่ได้มานะครับเพราะว่าติดธุระเดินทางเข้ามากรุงเทพ นะฮะ
คาดว่าเดี๋ยววันอื่นคงได้ไปสอบถามกัน มีรายงานว่าการที่เจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่
เชิญครอบครัวน้องชมพู่มาสอบถามข้อมูลกันในวันนี้เนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่านี่อาจจะต้องการคำถามบางสิ่งบางอย่าง
และต้องการคำตอบบางอย่างที่สำคัญกับคดี นะฮะถ้าจากนี้ไปไม่มีหลักฐานใหม่ประเด็นใหม่อะไรใหม่เชื่อมโยงขึ้นมานะครับ ค่ะ
ตรงนี้อาจจะเป็นส่วนสำคัญของการคลี่คลายคดีก็เป็นได้นะครับหลังจากก่อนหน้านี้แปดสิบเอ็ดวัน
เก็บหลักฐานไปหลายอย่าง ดีเอ็นเอที่สำคัญก็ไปตรวจสอบนะครับ
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ก็ได้มาพอสมควรแล้วเจ้าหน้าที่ก็เปิดเผยมาบางอย่าง
บางเรื่องก็ยังไม่ได้เปิดเผยที่น่าสนใจก็คือครั้งนี้ตำรวจเรียกครอบครัวน้องชมพู่มาสอบถามเรื่องอะไรนะครับ
นี่ฮะเราไปถามมาแล้วว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับแต่นี่เป็นสิ่งยืนยันได้อีกครั้งนะครับว่า
ท่านที่ติดตามข่าวสารคดีน้องชมพู่มาตลอดเนี่ยการหายตัวไปแล้วเสียชีวิตอย่างปริศนาของน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
ตำรวจยังทำงานอยู่ตลอดนะครับยังไม่ได้เลิกยังไม่ได้หยุด
ไม่ได้หยุดทำงานเลยนะครับทุกวันยังทำงานในการสืบสวนสอบสวนตลอดเวลาเพื่อคลี่คลายคดี
เราสังเกตว่าการเรียกครอบครัวน้องชมพู่มาสอบถามข้อมูลในวันนี้
ใช้เวลาไม่นานนักค่ะใช้เวลาแป๊บเดียวก็เสร็จ
หลังจากนั้นแต่ละคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านไปไปทำภารกิจต่าง
คุณยายสมควรนี่นะฮะ ผู้สื่อข่าวของเราในพื้นที่นะครับ
ได้ข้อมูลมานะครับว่าวันนี้ตำรวจถามข้อมูลจากคนในครอบครัว
น้องชมพู่ที่มาเจอกันวันนี้เนี่ยอยู่สองเรื่องหนึ่งก็คือ
คิดว่าน้องชมพู่ขึ้นภูเหล็กไฟเองได้ไหมอืมสอง
ใครเคยขึ้นภูเหล็กไฟบ้าง นี่นะครับวันนี้นะครับ ค่ะ
มากันหมดเว้นแค่ลุงพลป้าแตนที่เข้ากรุงเทพ
แล้วก็น้ำฝนลูกสาวคนเล็กของบ้านเขาทำงานอยู่ต่างพื้นที่
คำถามอาจจะเหมือนกับที่ท่านเอ๊ะเราก็ติดตามข้อมูลข่าวสารมาตลอดนี่
นักข่าวก็เคยไปถามอยู่หลายครั้งนะครับแต่นี่นะ
น่าจะเป็นการมาตอบตำรวจอย่างเป็นทางการหรือเปล่า
หรือตำรวจอาจจะมาถามย้ำอะไรยังไงหรือเปล่านี่นะครับทุกผู้ชมครับ
ตกลงแล้วเนี่ยเราเคยคุยกันอยู่ว่าน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ
เดินขึ้นภูเหล็กไฟเองได้ไหมชุดสืบสวนเชิญครอบครัวน้องชมพู่มาสอบถาม
วันนี้เจ็ดคนนะครับ เรามาไล่เรียงดูนะครับ
ทั้งเจ็ดคนนี่เราไปขออนุญาตแล้วไปถามว่าทั้งเจ็ดท่านเนี่ย
ถ้าตำรวจเขาถามอย่างนี้วันนี้ได้ตอบว่ายังไง
เอาข้อแรกก่อน ที่ตำรวจถามว่าคิดว่าน้องชมพู่
ขึ้นภูเหล็กไฟเองได้หรือไม่คุณพ่อน้องชมพู่บอกว่า
ได้บอกกับตำรวจไปว่าไม่ได้อืม
คิดว่าลูกสาวเดินขึ้นภูเหล็กไฟเองไม่ได้ คุณแม่น้องชมพู่
ก็บอกว่าไม่ได้ ชมพู่เดินขึ้นภูเหล็กไฟเองไม่ได้แน่
คุณตานะตาชาญ บอกว่าบอกตำรวจไปแล้วว่าไม่ได้
หลานสาวเดินขึ้นภูเหล็กไฟไม่ได้แน่
คุณยายสมควรก็บอกว่าไม่ได้ นี่นะครับน้าตายกับน้าเสริม ค่ะ
บอกกับตำรวจแล้วแต่น้าตายน้าเสริมบอกขออนุญาตไม่เปิดเผยข้อมูลกับผู้สื่อข่าวกันแล้วกัน
อันนี้เราก็เคารพตรงนี้ค่ะเพราะว่าน้าเสริมแกก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่ด้วย
นะฮะเอาเป็นว่าบอกกับตำรวจแล้วนะครับ
แต่ขอไม่บอกข้อมูลกันแล้วกันว่าบอกว่ายังไงตอบกับตำรวจว่ายังไง
ขณะที่ณแต หรือว่าน้ากระแตนี่ฮะนายนารินหลาโพ บอกว่าบอกกับตำรวจไปแล้ว
ว่าน้องชมพู่หลานสาวเดินขึ้นภูเหล็กไฟไม่ได้แน่
คำถามที่สองที่ตำรวจถามนะครับถามว่าคนในครอบครัวน้องชมพู่ที่มาถามวันนี้
เคยขึ้นภูเหล็กไฟไหม นี่ฮะแล้วตำรวจที่ถามมาเนี่ยไม่ใช่แค่
หมายถึงช่วงขึ้นไปตามหาน้องชมพู่นะหมายถึงว่าช่วงก่อนหน้านี้ช่วงเวลาอื่นอื่นอะ
ค่ะทั่วทั่วไปอะเคย ไหม ถูกต้อง จะช่วงตามหาหรือไม่ตามหาก็แล้วแต่เนี่ย
เคยขึ้นภูเหล็กไฟไหมพ่อน้องชมพู่บอกว่าเคยขึ้นครับ
คุณแม่น้องชมพู่ก็บอกว่าเคยขึ้นนะคุณตาชาญก็เคยขึ้นภูเหล็กไฟ
ยายสมควรคุณยายบอกว่ายายไม่เคยขึ้นไม่เคยเดินขึ้นภูเหล็กไฟเลย
น้าตายกับน้าเสริมบอกกับตำรวจแล้วแล้วก็ขออนุญาตไม่เปิดเผยข้อมูลเหมือนกัน
ค่ะซึ่งเราก็เคารพสิทธิ์ตรงนี้เต็มที่อยู่แล้วนะครับส่วนณแตณแตบอกว่าไม่เคยขึ้นภูเหล็กไฟนะฮะ
นี่คือคำตอบของทั้งเจ็ดคนในครอบครัวน้องชมพู่ที่บอกกับตำรวจวันนี้
ตำรวจก็เก็บเป็นข้อมูลเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับที่เรา
มาติดตามทำข่าวคดีน้องชมพู่เนี่ยเราก็เคยคุยเคยถามเกี่ยวกับประเด็นเหล่านี้ไปแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับตำรวจอาจจะเคยถามแล้วก็ได้
วันนี้อาจจะเป็นการถามย้ำหรือว่าเป็นการสอบข้อมูลเพิ่มก็แล้วแต่ตรงนี้นะครับ
เราก็เลยลองสอบถามข้อมูลในเชิงเหตุผลนะครับว่าเออถ้าตอบตำรวจว่าอย่างนี้ในวันนี้เนี่ย
ค่ะมันมีเหตุผลอะไรยังไงคุณพ่อน้องชมพู่บอกว่า
ตัวเองเนี่ยเคยขึ้นภูเหล็กไฟนะก็เลยมองว่าทางขึ้นภูเหล็กไฟ
การขึ้นภูเหล็กไฟน้องชมพู่ลูกสาว
เด็กหญิงวัยสามขวบขึ้นเองไม่ได้แน่เพราะมันสูงมันลาดมันชันมันเป็นหน้าผา
ยังไงน้องชมพู่ปีนไม่ได้หรอก ส่วนคุณแม่น้องชมพู่นะครับ
บอกว่าเคยขึ้นภูเหล็กไฟเหมือนกันแล้วก็แน่นอนว่าไม่คิดว่าลูกสาวจะขึ้นได้
เพราะลักษณะพื้นที่มันลาดชันมีก้อนหินทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่
ยากต่อการเดินสภาพพื้นที่ก็เป็นป่ารกพื้นที่สูงชัน
เด็กสามขวบอย่างลูกสาวเนี่ยยังไงก็เดินไม่ได้
คุณตาชาญบอกว่าตาชาญเคยขึ้นภูเหล็กไฟ
เพราะฉะนั้นคิดว่าน้องชมพู่เดินขึ้นไม่ได้แน่เพราะยังเด็กมาก
เส้นทางก็ลาดชันรกด้วย ต้นไม้ก็เยอะ
เครือเถาวันอะไรต่างมันเยอะแยะไปหมดนี่นะฮะ
ส่วนคุณยายสมควรคุณยายบอกตำรวจว่าไม่เคยขึ้นภูเหล็กไฟ
แต่ก็คิดว่าน้องชมพู่หลานสาวเนี่ย
ยังไงก็ขึ้นไม่ได้ค่ะเพราะมันรกนะ
มีเครือเถาวันมีต้นไม้มีหนามมีอุปสรรคมันเยอะ
ทางก็ลาดชันแม้ตัวเองจะไม่เคยขึ้น
แต่ก็เชื่อว่าหลานสาวยังไงก็ขึ้นไม่ได้แน่นอน
ณแตณแตก็ไม่เคยขึ้นภูเหล็กไฟนะครับ
และนาแตบอกตำรวจว่า น้องชมพู่ขึ้นไม่ได้แน่
ซึ่งณแตบอกว่าที่คิดว่าน้องชมพู่ขึ้นภูเหล็กไฟไม่ได้
เพราะน้องชมพู่เป็นคนขี้กลัว กลัวปลากลัวที่ที่มีความรก
น้องชมพู่ก็ไม่เคยห่างจากแม่ไม่เคยห่างจากคนที่คุ้นชิน
ไม่เคยห่างจากครอบครัวเพราะฉะนั้น น้องชมพู่เนี่ย
แค่ห่างกันไปนิดเดียวเนี่ยร้องไห้แล้ว
ไม่ไปเล่นไกลบ้านแน่และเชื่อว่าเดินขึ้นภูเหล็กไฟเองไม่ได้แน่
ค่ะก็คือตำรวจเนี่ยค่ะก็ต้องพยายามหาหลักฐาน
จนสิ้นสงสัยในประเด็นตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยว่าน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้เองหรือเปล่า
ครับ ก็สืบเนื่องจากผลการชนสูตรศพของน้องชมพู่
ทั้งจากสองโรงพยาบาลโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี
และโรงพยาบาลตำรวจผลออกมาก็คือไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้าย
ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นเหตุฆาตกรรมหรือเปล่า
ดังนั้นก็ยังไม่ตัดประเด็นที่ว่าน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเอง
ยังไม่ตัดประเด็นนี้ทิ้งตำรวจก็เลยต้องตรวจสอบสอบปากคำ
ลงพื้นที่ไปเพื่อให้สิ้นสงสัยอะค่ะว่าเส้นทางเป็นลักษณะไหนอย่างไร
น้องชมพู่จะขึ้นไปได้เองหรือเปล่า
จำได้ไหมคะเมื่อสัปดาห์ก่อนเมื่อวันเสาร์อะค่ะ
เสาร์ที่แล้ว ตำรวจลงพื้นที่ไปเดินขึ้นเดินลงวัด ครับ
ระยะวัดองศาแบบจุดต่อจุด
เพื่อที่จะนำไปเทียบเคียงกับกล้ามเนื้อของเด็กผู้หญิงอายุสามขวบ
ว่าจะสามารถขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้ไหม
นี่คือจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเรานะคะ
ที่ทั้งขึ้นทั้งลงไปพร้อมกับตำรวจแล้วก็มีการวัดองศาทางขึ้นทางลงเนี่ยค่ะ
สรุปให้ฟังแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อ จะได้เป็นหลักฐานในเชิงวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับคดีนี้นะคะ
เพื่อที่จะตอบข้อสงสัยข้อแรกเลยว่าน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้เองหรือเปล่า
จากทางขึ้นก่อนค่ะจะเริ่มจากสวนยางพาราหลังบ้านน้องชมพู่นะคะ
ก็ขึ้นไปเรื่อยวัดจากจุดนี้เป็นจุดแรกนะคะ
จุดแรกคือห่างจากสวนยางพาราไปสามร้อยเมตรจุดนี้ชันสามสิบองศา ระยะทางความชันสามสิบสองเมตรนะคะครับ
จุดที่สองค่ะห่างจากจุดแรกหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรวัดความชันได้สามสิบห้าองศาระยะทางความชันห้าสิบเมตร
เส้นทางตรงนี้ยังเป็นทางเดินปกตินะคะ
ส่วนจุดที่สามห่างจากจุดที่สอง หกสิบ เมตร ความชัน สี่สิบสาม องศา ระยะทางความชัน ห้าสิบ เมตรค่ะ
เดินต่อไปจนถึงจุดที่สี่นะคะห่างจากจุดที่สาม หนึ่งร้อยสิบเมตร
จุดนี้จะเริ่มแล้วนะคะก็จะเริ่มเดินยากแล้วเพราะว่าโขดหินจะใหญ่ค่ะที่ต้องเดินผ่านข้ามไป
ความชันคือห้าสิบองศาเลยนะคะระยะทางความชันเจ็ดเมตร
เดินต่อไปจนถึงจุดที่ห้าห่างจากจุดที่สี่สิบเมตร
ตรงนี้ก็จะต้องเดินผ่านโขดหินทั้งขนาดกลางและขนาดใหญ่สลับกันไป
ความชัน สี่สิบเจ็ด องศา ระยะทางความชัน ยี่สิบเจ็ด เมตรค่ะ
เดินต่อไปค่ะจุดที่หกห่างจากจุดที่ห้า แปดสิบเมตร
จุดนี้ก็มีโขดหินเหมือนกันเป็นโขดหินเล็กสลับใหญ่นะคะสลับกันแบบนี้
ความชัน สี่สิบแปด องศา ระยะทางความชัน สามสิบสอง เมตรค่ะ
ไปต่อนะคะตำรวจคือเขาวัดอย่างละเอียดเลยนะคะ
ไปต่อคือจุดที่เจ็ดห่างจากจุดที่หก หนึ่งร้อยหกสิบเมตร
จุดนี้มีโขดหินแต่เป็นหินเล็กอะค่ะ
ความชัน สามสิบสาม องศา ระยะทางความชัน ห้าสิบ เมตร
ต่อไปเป็นจุดที่แปดห่างจากจุดที่เจ็ด สองร้อยสิบเมตร
ความชันห้าสิบองศาระยะทางความชันเก้าเมตรนะคะ
จุดที่เก้าห่างจากจุดที่แปด สองร้อยสามสิบเมตร
จุดนี้สำคัญคือจุดที่พบรถแบ็คโฮเด็กเล่นนะคะ
เส้นทางตรงนี้จะเป็นหินขนาดใหญ่
ความชันสี่สิบสององศาระยะทางความชันหกสิบเมตร
ส่วนจุดที่สิบค่ะห่างจากจุดที่เก้า หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะคะ
จุดนี้เป็นหน้าผาสูงหลายสิบเมตร
เป็นเส้นทางที่ยากที่สุดในการเดินผ่าน
ชันที่สุดในเส้นทางที่วัดกันมาเลยค่ะ
ความชันคือหกสิบองศาระยะทางความชันสามสิบสองเมตรค่ะ
คุณผู้ชมครับจุดนี้เป็นจุดหน้าผาที่สูงหลายสิบเมตรนะครับ
ทางทีมข่าวพร้อมกับเจ้าหน้าที่นั้นได้เดินเท้าขึ้นมา
เพื่อจะไปยังจุดที่พบศพน้องชมพู่นะครับ
ซึ่งเส้นทางนี้ถ้าน้องชมพู่เดินมาจริงนะครับ
จะต้องเดินผ่านจุดที่หน้าผาสูงหลายสิบเมตรตรงนี้นะครับ
เราก็สังเกตดูนะครับตรงนี้จะเป็นโขดหีทันอันไทที่ขึ้นยากมากครับคุณผู้ชมครับ
ลองสังเกตดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นโขดหินขนาดใหญ่ ที่ ขึ้นยากมากๆครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับ ถ้าเราผ่านจุดนี้ไปได้

ว่าคุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นโขดหินขนาดใหญ่และไม่มีอ่า
ที่ที่จะให้ทีมข่าวเราจับแล้วพาตัวขึ้นไปเลยนะครับ
คุณผู้ชม ลองคิดดูว่าถ้าน้องชมพู่เด็กอายุสามขวบนะครับ
จะสามารถ ขึ้นเส้นทางนี้ได้หรือไม่นะครับ
ที่ผมบอกเส้นทางตรงนี้คือเส้นทางที่มีระยะใกล้ที่สุด

ซึ่งถึงจุดนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรห้าสิบเมตรห้าร้อยเมตรเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าตรงนี้ครับขึ้นยากมากนะครับ

นี่นะคะขนาดทีมข่าวของเรายังบอกว่ายากเลยนะ

จุดนี้เป็นจุดก่อนพบศพน้องชมพู่

ระยะทางความชันห้าสิบเมตรนะคะ
แล้วก็ต่อไปจนถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่ค่ะ
เส้นทางนี้ระยะทางรวม หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร
ใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงยี่สิบหกนาทีสามสิบหกวินาทีนะคะ
ซึ่งทีมข่าวและตำรวจที่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
ต้องหยุดพักอยู่ประมาณสักสิบนาทีได้ที่จุดนี้ค่ะ
เพราะไม่ง่ายและเหนื่อยมาก
และแต่ละจุดความชันอย่างที่เราแจกแจงไปนะคะ
อันนี้เส้นทางขึ้นนะคะจากด้านล่างไปด้านบน
ทีนี้ค่ะตำรวจก็พาทีมข่าวของเราวัดความชันอีกหนึ่งเส้นทางนะคะ
อาจจะมีระยะทางไกลกว่าเดิมแต่ความชันน้อยกว่า
เป็นการวัดจากด้านบนลงมาด้านล่างบ้างค่ะ
ซึ่งก็จะต้องเดินอ้อมนะคะเข้าไปถึงอ่างกกนะคะ
เส้นทางน้ำห้วยบุ่งด้วยค่ะจนไปออกสวนมันสำปะหลังหลังบ้านน้องชมพู่
ตำรวจบอกว่าที่ต้องใช้เส้นทางนี้ก็เพราะว่าต้องวัด
ความชันของเส้นทางตรงนี้เหมือนกัน คือวัดทั้งทางขึ้นวัดทั้งทางลงนะคะ
เส้นทางตรงนี้นะคะเป็นเส้นทางลงเนี่ยเริ่มจากจุดแรกก็คือ
จุดที่พบศพน้องชมพู่นะคะ ก็จะมีก้อนหินขนาดเล็กเล็กเยอะเลย
ความชันสี่สิบองศาระยะทางความชันยี่สิบสี่เมตรจุดที่สองห่างไปร้อยเมตร
จุดนี้มีโขดหินก้อนเล็กๆความชันหกสิบองศาระยะทางความชันสิบห้าเมตร
จุดที่สามห่างออกไปห้าร้อยสี่สิบเมตรความชันสี่สิบห้าองศาระยะทางความชันเนี่ยนะคะยี่สิบห้าเมตร
จุดที่สี่ห่างออกไปหนึ่งร้อยหกสิบเมตรความชันสี่สิบสององศาระยะทางความชันสามสิบหกเมตร
จุดนี้ทีมข่าวของเราต้องเดินอ้อมไปจนเจออ่างกกซึ่งเป็นทางไหลของน้ำจากเขาที่จะลงไปที่ห้วยบุ่งค่ะ
จุดที่ห้าต่อไปอีกหกร้อยเมตรนะคะความชันสี่สิบองศาระยะทางยี่สิบห้าเมตร
จุดนี้จะมีโขดหินขนาดใหญ่สลับกันอยู่จุดนี้ต้องระมัดระวังต้องเดินค่อยเดินข้ามโขดหินนะคะ
ไปต่อจุดที่หกค่ะห่างจากจุดที่ห้าร้อยเมตรความชันสามสิบองศาระยะทางความชันห้าสิบเมตร
เส้นทางตรงนี้เริ่มเป็นเส้นทางเดินปกตินะคะคือจะเห็นเป็นแนวทางเดินชัดเลย
ส่วนจุดที่เจ็ดห่างจากจุดที่หก สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ความชัน สามสิบ องศา ระยะทางความชัน สี่ร้อยห้าสิบ เมตร
จุดที่แปดเป็นจุดที่ใกล้กับจุดที่พบแหวนค่ะ
ห่างจากจุดที่เจ็ด ห้าร้อยยี่สิบเมตรชันสามสิบองศาระยะทางสามสิบเมตรนะคะ
อีกแปดร้อยสามสิบเมตรนะคะก็จะเป็นเส้นทางราบแล้วเดินง่ายแล้วมีเส้นทางเดินแบบเห็นชัดๆเลยนะคะ
ขาลงเนี่ยค่ะ สามจุดห้า กิโลเมตรนะคะใช้เวลาเดินทางรวมแล้วเนี่ยสามชั่วโมงสิบห้านาทีนะคะ

วันนี้วันที่ แปดสิบเอ็ด นะครับ ก็อย่างที่ท่านเห็นว่าตำรวจยังคงทำงานคลี่คลายคดีอย่างต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ ซึ่งเราก็ต้องรอฟังความคืบหน้ากันต่อไปนะครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
ก็ยังคงเชื่อมั่นแล้วครับว่าที่สุดแล้วตำรวจจะจับตัวคนร้ายได้
เอาละเป็นความโศกเศร้านะครับเป็นความสูญเสียของครอบครัว
ที่กำลังรอเรื่องความคืบหน้าทางคดีจากทางตำรวจอยู่ รอมา แปดสิบเอ็ด วันนะ
แต่ชีวิตก็ต้องเดินต่อไปนะครับวันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่ม
ขออนุญาตตามคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ไปหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้
เขากลับมาใช้ชีวิตพยายามจะทำให้ปกติที่สุดแล้ว
ไปทำไร่ทำสวนแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ฮะ
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกว่าปกติมาทานกันแทบทุกวันประมาณวันหนึ่ง
อย่างวันนี้ก็มาช่วงเที่ยงเพราะปกติช่วงเที่ยงจะมาทานก๋วยเตี๋ยวกัน
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวใกล้บ้าน
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกกับคุณนฤทธิผู้สื่อข่าวของเราว่า
ก่อนที่จะมีเรื่องมีราวของลูกสาวคนเล็กคือน้องชมพู่เนี่ย
ก็จะพาลูกสาวสองคนมากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นี่แหละ
น้องสดิ้งลูกสาวคนโตอายุสิบสามน้องชมพู่ลูกสาวคนเล็กสามขวบ
น้องชมพู่นี่เขาชอบสั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำตกนะฮะ
เส้นเล็กน้ำตกใส่ลูกชิ้นแต่เอาน้ำน้อยน้อยนะ
นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวชามโปรดของน้องชมพู่เลยนะครับนี่ฮะ
เวลามานั่งกินกับที่บ้านเนี่ยน้องชมพู่จะนั่งตรงกลางระหว่างพ่อกับแม่
แล้วน้องสดิ้งเขาจะนั่งถัดคุณพ่อไปนี่ฮะตามภาพแบบนี้
คำถามคือนอกจากลูกสาวคนเล็กนั่งตรงกลางระหว่างพ่อกับแม่แล้วเนี่ย
ก็คือจะได้มีที่เยอะหน่อยเพราะน้องชมพู่ตัวเล็ก
ชามก๋วยเตี๋ยวบนโต๊ะนี่หยิบช้อนตักก๋วยเตี๋ยวเข้าปากไม่ถึง
จะวางชามก๋วยเตี๋ยวไว้ที่ตรงเก้าอี้นี่แหละตรงข้างล่างนี่แหละนี่ฮะ
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกว่าคิดถึงลูกสาวค่ะ
หากลูกสาวยังอยู่คงมีความสุข เหมือนกับทุกวันก่อนหน้านี้
ตอนนี้ไม่มีลูกสาวคนเล็กแล้วมันก็เหมือนกับมีช่องว่าง
อย่างมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันวันนี้ มันโหวงไปเลย อืม
ช่องว่างตรงกลางตรงนี้ครับทุกผู้ชมครับคุณพ่อคุณแม่บอกมันโหวงไปเลย
ปกติต้องมีชมพู่อยู่นี่ฮะแล้วก็บอกว่าไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในครอบครัว
แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องก็ต้องรอการคลี่คลายคดีจากตำรวจ ค่ะ
ส่วนชีวิตก็ต้องเดินต่อไปหลังจากกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะครับ
พ่อแม่น้องชมพู่ไปสวนยางพาราไปใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยที่สวนยางพารา
คุณพ่อก็ขับรถไถไป ไปถึงพ่อน้องชมพู่ก็เปิดหน้าดิน
แล้วแม่ก็หวานปุ๋ยนี่ฮะคุณพ่อเป็นคนขับรถไถเปิดหน้าดิน
แล้วแม่จะตามหวานปุ๋ย วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มก็เลยไปช่วยหวานปุ๋ยด้วยนะครับ
กับแม่น้องชมพู่บอกว่าตั้งแต่มีคดีของลูกสาวก็เลย
ไม่มีเวลามาที่สวนยางพารามากนัก ค่ะ
วันนี้พอให้ข้อมูลกับตำรวจเสร็จ พอจะมีเวลาก็เลยเข้าสวนซะหน่อย ครับ
พาไปบ้านลุงพลหน่อยดีกว่าค่ะตอนนี้กลายเป็นว่าโอ้โห
คนไปหาไปให้กำลังใจลุงพลเยอะมากนะ ใช่ครับ
ก็คล้ายกับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปไกลๆนะคะที่หมู่บ้านกกอกที่มุกดาหาร
เมื่อวานนี้เราก็บอกไปแล้วว่าคนไปบ่อยถึงขั้นที่ว่าสามแยก
ก่อนจะเข้าหมู่บ้าน จุดที่มีการตรวจคัดกรองโควิดสิบเก้า ครับ
ติดป้ายไว้เลยอะบ้านลุงพลไปทางไหนมีลูกศรชี้เลยนะคะ ครับ
แต่ต้องบอกว่าวันนี้ลุงพลกับป้าแตนไม่อยู่บ้านนะคะ แต่คนก็ยังไปหากันเยอะมาก
เยี่ยมชมบ้านลุงพลก็อยู่ระหว่างการต่อเติมนะคะ
มีลูกชายคนโตคอยต้อนรับไม่รู้ลุงพลจะรับเป็นลูกชายหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราเองอยู่จนเหมือนจะเป็นลูกชายแล้ว
ลูกชายบุญธรรม คุณจิรายุทธ์ค่ะนักข่าวของเรา
แล้วนี่เขามาเดินดูบ้านกันนะ ใช่ค่ะก็บ้านกำลังต่อเติมอยู่ที่มีคนใจดี
ส่งสิ่งของต่างส่งเฟอร์นิเจอร์ส่งวัสดุก่อสร้างอะไรไปให้เนี่ยค่ะ
เหมือนมาเยี่ยมชมอะไรเลยเนอะ อืม ใช่ใช่
กลายเป็นว่าลุงพลไม่อยู่ป้าแตนไม่อยู่
ขอถ่ายรูปกับจิรายุทธ์ก็ได้ ถ่ายรูปกับนักข่าวของเราก็ได้
เพราะนักข่าวของเราคอยต้อนรับไงคอยดูแลให้นี่นะคะ
จำได้ว่าเล่นกีต้ากับลุงพล วันนี้ถ้าเจอติไปด้วยนะ ใช่
โอ้โหนี่บรรยากาศคนเยอะนะคะคนไปกันเยอะนะคะ
ทีนี้มาดูกันค่ะว่าบ้านลุงพลคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะ
ที่มีการสร้างเพิ่มเติมนะคะนี่ค่ะ ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ช่างติดวงกบประตูหน้าบ้านไปหนึ่งบานประตูหลังบ้านหนึ่งบาน
วงกบหน้าต่างห้าบานนะคะการก่ออิฐทำผนังบ้านก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
แต่ลุงพลบอกช่างว่าเดี๋ยวชะลองานตรงนั้นเอาไว้ก่อน
อยากให้ช่างเทปูนทำพื้นบ้านก่อนนะคะ ช่างประเมินว่าใช้เวลาไม่เกินสี่วัน ครับ
ก็เสร็จนะคะลุงพลกับป้าแตนลูกก็จะได้ม่านใหม่สมใจค่ะ
นี่นะคะสภาพก่อนต่อเติมและสภาพปัจจุบันอยู่ระหว่างการต่อเติม
เดี๋ยวต่อเติมเสร็จเมื่อไหร่เป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่เดี๋ยวให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง
ตอนนี้ก็จะเหลือการทาสีบ้านนะคะเพราะว่าหลังจากฉาบปูนที่ผนังบ้านเสร็จหมด
ก็ต้องรอปูนแห้งประมาณสิบห้าวันถึงจะทาสีได้
ถ้าบ้านเสร็จก็ต้องทำห้องน้ำอีก นี่ห้องน้ำนะคะครับ
เพราะว่าห้องน้ำอยู่นอกบ้านแล้วมีแค่ผ้าเป็นรูขาดขาดแล้วด้วยอะ
ทำเป็นเหมือนฉากกั้นเอาไว้ไม่มีประตู แฟนคลับลุงพลมาให้กำลังใจกันเยอะ ครับ
ถามว่ามาจากไหนบ้างมาจากนครพนมสกลนครกาฬสินธุ์ตัวเมืองมุกดาหารขอนแก่น
แต่วันนี้ก็ผิดหวังเพราะไม่เจอลุงพลกับป้าแตน
ลุงพลกับป้าแตนเข้ากรุงเทพนะคะจะกลับไปก็ตอนค่ำ
แฟนคลับก็เลยบอกกับทีมข่าวว่าตั้งใจมากันแต่เช้าเลยนะ
อยากมาให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตนแต่มาแล้วไม่เจอก็ไม่เสียดาย
เพราะเดี๋ยววันหลังก็มาใหม่เพราะอยากเจอจริง
พอมาเห็นบ้านลุงพลกับป้าแตนเนี่ยสงสารคนที่มาให้กำลังใจกลุ่มนี้ก็บอกว่าดีใจนะ
คนดูข่าวแล้วก็ส่งความช่วยเหลือมาให้ลุงพลเยอะเลยนะคะ
ก็ฝากบอกผ่านไทยรัฐทีวีว่าขอให้ลุงพลสู้ค่ะ
มาให้กำลังใจลุงพล กำลังใจทั้งสองฝ่าย
ไม่ใช่ว่าทางนู้นทางนี้เนาะเราก็เป็นกลางเราก็ไม่รู้ นักข่าวด้วยให้กำลังใจสู้ นักข่าวด้วย
สู้ พอเห็นลุงพลมีแบบจำได้มีบ้านหลังใหม่ ปลื้มใจกับเขาสิ เนาะ
ว่าเออ บุญกุศลของเขาคงเนาะสร้างมาเขาก็มี มีบุญวาสนาที่แบบนี้ช่วยกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยววันที่สามที่สี่ก็มา
เพราะว่าหมอปลามาลุงพลต้องอยู่บ้านแน่ เดี๋ยวจะมาอีก
คืนนี้ลุงพลดูทีวีเจอแม่อยากจะบอกอะไรลุงพลไหมผ่านหน้าจอ ลุงพลสู้ๆนะ
ให้สู้ให้กำลังใจมาทั้งหลายที่เลยมารวมกันตรงนี้
มาไม่เจอลุงพลก็ดีใจนะมาเห็นสภาพบ้านเห็นอะไรทุกอย่าง
ที่เขาบริจาคมาแม่ก็เห็นเนอะว่าเออได้มาใช้มาดูมาเห็นแล้วดีใจด้วย
นี่นะคะแปดสิบเอ็ดวันแล้วนะคะเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่
ที่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารครับระหว่างนี้ก็ต้องรอ
ความคืบหน้าทางคดีจากทางตำรวจนะคะช่วงที่เป็นข่าวแรกแรก
คนในพื้นที่เขาบอกเลยว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไป อืม
แน่นอนก็ต้องให้ความร่วมมือกับตำรวจในการให้ปากคำ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะเวลาผ่านไปเนี่ยแปดสิบเอ็ดวันแล้วนะคะ
เขาก็เริ่มออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติ ทำนาทำสวนกันตั้งแต่เช้า
สูบน้ำเข้านาชาวบ้านเขาก็บอกว่าคือถ้าย้อนไปตั้งแต่วันที่เกิดเรื่อง
รวมถึงช่วงเดือนแรกแรก ชาวบ้านเขาบอกว่าไปไหนมาไหนลำบากค่ะ
ไม่อยากออกไปทำงานกันเลยด้วยซ้ำก็ต้องให้ความร่วมมือกับตำรวจเพื่อให้ปากคำ
แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าเขายินดีนะคะยินดีให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทุกอย่าง
เพื่อคลี่คลายคดีนี้แต่พอผ่านพ้นไปจนถึงณวันนี้ค่ะ
ต่างคนก็ต้องใช้ชีวิตกันแบบเดิมก็ต้องเดินหน้ากันต่อค่ะ
กว่าจะมีคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่กันแน่แต่สิ่งหนึ่งที่ยังไม่เหมือนเดิม
ก็คือการขึ้นไปบนภูเหล็กไฟไปเก็บเห็ดเก็บผักอะไรแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าจนถึงวันนี้นะคะ
ยังไม่กล้าขึ้นไปเพราะยังไม่มีคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่กันแน่
ครับแต่ว่าเราก็ได้เห็นภาพแล้วนะครับว่าตำรวจยังคงทำงานอยู่นะฮะยัง